ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่อุดรธานีเมื่อวานเพิ่งเล่าไป
มิ้นคุณผู้ชมมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุแปดขวบเองครับหนูน้อย
จมน้ำที่ลำห้วย ก็หาสองวันและยังไม่เจอ อืม
แต่ครอบครัวก็หวังว่าจะมีปฏิหารนะครับ
ครอบครัวและชาวบ้านเขาลือกันว่าลำห้วยตรงจุดเนี้ยมีอาถรรพ์ เนี่ยเหรอ
ตัวตายตัวแทน ก่อนอันนี้คือมีเด็กตายก็กลัวเหลือเกิน
แต่ก็ยังหวังว่าจะเจอน้องวันนี้มีพิธีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง
แล้วสุดท้ายเจอนะครับ แต่เจอร่างน้องคือน้องตาย

เสียงร้องไห้ของคุณแม่และครอบครัวครับคุณผู้ชม
ตอนที่เจอร่างน้องแพตตี้เด็กผู้หญิงอายุแปดขวบ
น้องหายไปในลำห้วยกองศรี หลังวัดสิริชัยตลิ่งคงคาราม
ที่อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีครับ
ตั้งแต่ช่วงค่ำเก้ามิถุนายนนะครับ
วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พยายามเร่งค้นหา
ระดมกำลังกันกว่า สามสิบ นายครับ
ทางบกทางน้ำก็โฟกัสทางน้ำเป็นหลักนะครับ
เอาเรือลงไปค้นหาน้องลำห้วยที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ
ที่น่ากลัวคือจุดนั้นน้ำมันลึกมาก สี่ เมตรครับความลึกของน้ำ
คุณดูสิสีน้ำและความไหลแรง
คือผู้ใหญ่ลงไปก็ มิดหัวครับน้ำมิดหัวครับน้ำไหลเชี่ยวด้วย
แล้วไหลแบบนี้ทั้งวันแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับ เพราะฝนตกติดต่อ กันหลายวันด้วยครับไปแล้ว รถเช่าเอาไปแล้ว
ดูเหมือนว่าดินฟ้าอากาศไม่ค่อยเป็นใจกับภารกิจการค้นหา
แต่ครอบครัวยังมีหวังคุณแม่อาพรแม่ของน้อง
ทำพิธีเส้นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดธูปสิบหกดอกปักกลางแจ้งครับ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางพระแม่คงคาขอให้เปิดทางเจอน้องโดยเร็ว
แล้วก็มีการค้นหาต่อจนกระทั่งตอนเช้า
ไปเจอร่างน้องหกโมงเช้าที่ผ่านมาครับ
พ่อแม่ญาติญาติครอบครัวเสียใจมาก
จุดที่ไปเจอน้องคือเหมือนร่างน้องมาติดที่กอไผ่ตรงจุดนี้ครับ
คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมมิ้น
แม่บอกว่าหลังจากจุดทูปอะไรเสร็จแล้วเนี่ย
แม่ไม่กล้าตามเจ้าหน้าที่ไป แม่กลัว
กลัวจะไปเจออะไรที่แม่ไม่อยากคิดไม่อยากเจอไม่อยากเห็น
แม่กลัวทำใจไม่ได้ ไม่อยากให้เกิดขึ้น
แต่สุดท้ายเกิดขึ้นครับ
ศพของน้องลอยติดที่กอไผ่ห่างจากจุดที่จมไปเพียงแค่ร้อยเมตร
แล้วร่างเนี่ยเต็มไปด้วยดินโครน

มอบหมายให้กู้ภัยนำศพส่งโรงพยาบาลชนะสูตร
ก่อนมอบให้ครอบครัวและญาติไปบำเพ็ญกุศล
คุณแม่อาพรแม่ของน้องบอกว่าทำใจไม่ได้
มีลูกสามคนน้องแพตตี้เนี่ยเป็นคนสุดท้อง
วัยกำลังน่ารักเลยช่างพูด
หลังเลิกเรียนน้องก็จะกลับบ้านไปเล่นน้ำกับเพื่อน
แต่วันที่เกิดเรื่องเนี่ยเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน
มืดค่ำแล้วไม่เห็นลูกกลับบ้านก็เลยออกตามหา
แล้วชาวบ้านบอกว่าเห็นน้องแพตตี้ไปเล่นน้ำที่วัดกับเพื่อน
พอไปถามเพื่อนของลูกก็เลยรู้ว่าอ้าว
ลูกเนี่ยมาเล่นน้ำในลำห้วยแล้วก็จมน้ำ
อย่างที่บอกครับว่าในมุมของความเชื่อคุณผู้ชม
ชาวบ้านในพื้นที่เขาลือกันว่าลำห้วยนี้ดุ
เป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
พฤศจิกายนปีห้าเจ็ดมีเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบ
จมน้ำตายตรงนี้ครับพร้อมกับเพื่อนมีเด็กตายสองคน
ในตอนนั้น วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ร่างของน้องมาถึงบ้านแล้วนะครับจัดงาน
ศพที่บ้านบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณแม่จุดทูปบอกลูกสาว

และชาติหน้าเกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะ
แต่ขอให้มีชีวิตที่ยืนยาวมากกว่านี้นะ

ถึงเวลาน้องก็เลยไปเร็ว
คือถ้าไม่ตกน้ำอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
แล้วข้าวของเครื่องใช้ที่น้องเคยใช้
หนุนนอนของเล่นที่เคยเล่นเคยสัมผัส
ก็เอามาวางไว้ข้างโรงศพของน้องนะครับ
คุณแม่บอกว่าขอให้เหตุการณ์นี้เป็นกรณีศึกษา

ดูแลลูกหลานให้ดีอย่าให้คลาดสายตา
วัยเด็กวัยเล็กวัยกำลังอยากรู้อยากสน

ป้าของน้องแพตตี้คุณป้าอมรรัฐครับ
เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กก็รักและผูกพันเหมือนกัน
คุณป้าเชื่อว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน

เพราะป้าบอกว่าน้องแพตตี้เนี่ยชอบเล่นน้ำมาตั้งแต่เล็กแล้ว
แล้วทีนี้เมื่อปีห้าเจ็ดที่เล่าไป
มีเด็กตายตรงลำห้วยเนี่ยสองศพ

กับที่น้องจมน้ำแล้วตาย
ญาติเนี่ยเขาเอาปูนแดงเอาเขม่าวสีดำจากก้นหม้อครับ

ไปป้ายที่แขนของเด็กที่ตายตอนนั้น

อันนี้เป็นมุมความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
เพราะเขาเชื่อว่าเด็กตายจะเกิดเร็ว

ก็เลยทำสัญลักษณ์ป้ายสีดำเอาไว้

แม่น้องแพตตี้ตอนนั้นจู่ฝัน
ฝันว่าเด็กที่ตายมาขออยู่ด้วย
แล้วก็ตั้งท้องน้องแพตตี้ขึ้นมา

สังเกตเห็นมีปานที่แขนขวา

มันบังเอิญไปตรงกับที่ชาวบ้าน
เขาไปทำสัญลักษณ์ป้ายเอาไว้
ป้ายสีดำเอาไว้ร่างเด็กที่ตายตอนนู้นนะครับ
เขาก็เลยเชื่อว่าน้องนโมที่ตายตอนนั้นที่จมน้ำ
อาจจะเกิดมาเป็นน้องแพตตี้หรือเปล่า
แล้วสุดท้ายก็ต้องมาตกน้ำตาย
จุดเดิมที่เคยเกิดเหตุการณ์สลด

เชื่อว่าเป็นตัวตัวตาย
ตัวแทนมาของน้องแพตตี้ เสียค่ะ

จ้ะ พอคิดมาตลอดแล้ว
เพราะว่าแกเกิดมาแกก็มักน้ำ
พอคนตายก่อนก็ตายย้อนน้ำพอจะคนอื่นสิบ่เสียก็
ว่าเป็นหยังแต่ว่า ผู้เลี้ยงมานี่เสียคักเลยล่ะ เชื่อว่าเป็นผู้ใดค่ะมาเกิด น้องน้ำ เป็นน้องน้ำมูมาเกิดอะ
นี่คือคุณป้านะครับส่วนน้าของน้องแพตตี้บอกว่า
อันนี้เขาก็เจอเรื่องราวแปลกนะคุณผู้ชมมินครับ
แพตตี้ตอนมีชีวิตอยู่ชอบเล่นกับหมาชื่อว่าเจ้าอาชิ
น้องจะรักและผูกพันกับหมาตัวนี้มากนะครับ

แล้วกำลังหาร่างของน้องแล้วยังไม่เจอเนี่ย

ครับเผื่อมีภาพเจ้าอาชินะจะเป็นหมาตัวสีขาวอะ
ปรากฏว่าเจ้าอาชิเนี่ย มัน ทำท่าทำทางคล้ายกับว่า กอด ตะขี้ กันลาก กัน

กำลังเล่นกำลังสนุกกับเจ้าของที่คุ้นเคย
เขาก็เลยเชื่อว่าสงสัยน้องแพตตี้กลับมาที่บ้าน

มันจะดูดีด้าดีด้าหน่อยเนี่ยอาชิ

เขาบอกว่าหลังจากที่น้องแพตตี้จมน้ำไปอะ
อาชิก็ยังคงร่าเริงเหมือนกับเล่นกับน้องแพตตี้
แบบที่น้าเขาเคยเห็นและคุ้นเคยคุ้นตา

วิญญาณน้องแพตตี้อาจจะวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ
อยู่ที่บ้านไม่ไปไหนน้าก็อยากให้หลานไปสู่สุขติ
ไปสู่พบภูมิที่ดีไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลของคนในครอบครัวนะครับ
ศพน้องแพตตี้จะสวดพระอภิษฐรรมหนึ่งคืน

แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องแพตตี้ด้วยนะครับ